ช่วง แรกๆ นี่ มี มีเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องปรับตัวเข้าหากัน ช่วงเรียน รู้กัน นะช่วงเรียนรู้กันทะเลาะ กัน
แล้วคือผมถ้าสมมุติผมเป็นคนที่
ถ้าสมมุติมีแฟนผมจะหึงมากเพราะผมรักมาก

มากกว่า หึงเรื่องอะไรหึงเรื่องอะไร หึงเขา

อะไรอย่างเงี้ยแบบไปแตะตัวจับมือกอด
แต่เขาก็ทำตั้งแต่ก่อนรู้จักเราแล้วไง
ตอนแรกที่เราที่เรายังไม่คบกันนะครับ
มันก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกที่หึงหวง
เพราะว่าเราจะเป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ

ผมรู้สึกว่าผมหึงครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับ

เพราะว่าถ้าผมรักผมก็หึงมาก

คือต้องเข้าใจรากฐานของราศีก่อน

มันเป็นความหึงที่มันยากแก่การอธิบาย
ด้วยชาติเง่าแห่งกรรมเดิมนำมาเกิด

แต่ทีนี้ตัวที่สันคิดว่าสันหึงเขานั่นน่ะ
มันแค่ความรู้สึกแต่สันต้องเข้าใจและรู้จักตัวตนเขา
คนเกิดราศีตุลเนี่ยเป็นคนหวานเสน่ห์เรียราช

แต่พอใครลุกเข้าไปในพื้นที่เกินจากที่เขาขีดนะ เขาระวังตัว

ตอนนี้ไม่ได้หึงแล้วครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวจริงกับการแสดงเขาคนละอย่างกัน
แล้วก็แล้วก็ ผมก็อยู่กับเขาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเจอกันบ่อย
จนเราเข้าใจว่าตัวตนที่แท้จริงเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
คิดเหมือนบอกว่าคุณบอกว่า เวลาจะคบกับใครคุณจะคิดถึงระยะอยากจะคบกันยาว
ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ชอบเปลี่ยนแฟนบ่อยครับพี่มดดำ

ผมรู้สึกว่า ผมอยากคบกับใครให้ได้นานๆแล้วก็จนถึงขั้นแต่งงานเลยถ้า

คนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะแต่งครับ

มาแบไต เปิดถ้วยเต๋า ให้เขาเห็นเสียแล้ว

ก็ยายต้นหอมเป็นตัวแสบไง
ชอบลุ้นชอบลุ้นเข้าใจไหม ลุ้นรายวัน
ของตายเดี๋ยวมันจะกลายเป็นของตายจริงหมดไปจากใจ
คืออย่างนี้นะสันเนี่ยเขาเป็นคนอย่างนั้นใช่
หนึ่งรากก่อเกิดกำเนิดจากมารดาที่มีมา
นี่แหละลากครอบครัวจึงเป็นเรื่องสำคัญไง

ดูถึงโคตรพ่อโคตรพ่อโคตรแม่ศักราชที่มีมา
มันจะได้รู้เลยนี่ภาษาโบราณไม่คำหยาบคายนะ
ได้รู้ว่าอ๋อนี่รากแห่งชีวิตของครอบครัวนี้เป็นอย่างนี้
ทีนี้ตัวของต้นหอมเนี่ย คือชักเริ่มลึกไง
เพราะสันกับต้นหอมเริ่มมีการเข้าไปอยู่ในโลกของความรู้สึกที่คนต่างเข้ายาก
ซันก็มีโรคส่วนตัวในจิตวิญญาณแบบหนึ่งที่คนจะเข้ามาลึกถึงได้ยาก
แต่ต้นหอมเข้ามาได้มากเพราะชีวิตเขาอยู่ตรงนี้มาก่อน
ในโลกตรงนี้ในโลกบันเทิงในโลกของวงการ
เพราะฉะนั้นเขาก็เป็นคนสอนให้กับซัน
ซันก็ต้องมีบางอย่างที่ต้นหอมยังเรียนรู้ไม่จบ
มิฉะนั้นถ้ามันจบเร็วเนี่ย กลัวต้นหอมจะเบื่อไง
คือไอ้ความเจ้าชู้เนี่ยไม่กลัวหรอกก็กลัวต้นหอมแต่
มันไม่ใช่เจ้าชู้แบบว่าเจ้าชู้หลายใจนะ
แต่เจ้าชู้ที่มันมีเครื่องมาจะลุงจิตจะรุงใจ

แต่งงานให้มันมีลูกมีผัวจบเลย
เออให้จบไปเลยรวบรวบหางรวบหัวเออ

ก่อนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมปีสองพัน

คนเคยรักมาหน่ายจิต
คนเคยเมตตากับห่างไกล
เคยเหมือนเคยได้ในสิ่งที่ปรารถนาก็มีปัญหา

สันจะเบื่อเซ็งเหมือนงานไม่มี

ที่ผ่านมาเนอะ แต่พอหลังจากกรกฎาสิงหากันยา
เมื่อประมาณสักหกเจ็ดเดือนที่แล้วซันเริ่มมีดาวพฤษฎี
มีดาวพระศรีเข้ามาเร็งดวงชะตาเริ่มมีความสุข
เริ่มจะเจอคนที่รู้ใจถูกใจ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างดี
แล้วยังดีมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วพอย้อนกลับไปนะจากนี้นะ
มีนาจนถึงวันที่หกกันยามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสปุ๊บปั๊บรับโชคท้อง

จากจากสิบสองมีนา กันยา ถึงหกกันยา

คิดจะแต่งไหมปีนี้ถ้าสมมุติ

พี่คิดจะมีลูกยังเขาบอกว่าถ้าเกิดท้องขึ้นมาจนถึงประมาณ
ผมว่าเอาทุกๆวันนี้ให้มันให้มันไปได้ดี สักเรียนรู้
ข่าวเป็นเก้งก็เยอะ เอาเริ่มจากคลิปหลุดก่อนนั่งกับใคร ครับ อ๋อกับอ่าเป็นเป็นกับกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งฮะคือ พอดีถ่ายซีรีส์ แล้วแล้วแล้วมันมันเป็นภาพแบบ ออกมาอะไรเงี้ยอืม
ก็คือมาจากงาน แล้วทำไมเป็นข่าวมี ครับผม
เป็นข่าวเกย์เยอะจังเลยว่า อ๋อ ข่าว ข่าว มัน ขาว

คือน้องคนนี้ที่อยู่ในภาพนี่แหละครับเขาเขาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็อยากถ่ายรูปด้วย จริงๆก็จะถ่ายแบบสองนิ้วชูนิ้วโป้งอะไรอย่างเงี้ยครับพี่มด
เป็นมุมที่แบบเหมือนใส่เสื้อตัวเดียวกัน
แต่จริงเสื้อของผมเป็นสีเทาแต่มีลายข้างหน้า

มีโอกาสจะดังดังในประเทศหรือนอกประเทศ
ดวงชะตา ในช่วงประมาณเดือนมกราถึงมีนาเนี่ยจะได้รับการทาบทามจากต่างประเทศเพราะตนุมรณะแปลว่าต่างแดน
แล้วถ้าเป็นประเทศเนี่ยมันก็ต้องเป็นประเทศแบบจีนฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์ประมาณแถบนี้
แล้วถ้าจะได้โกอินเตอร์จริงก็ประมาณสักเดือนกันยายนปีนี้
คือปีสองพันหกสิบไปจนถึงปีสองพันหกสิบเอ็ด

เกจากเมืองนอกก็ติดต่อมาเยอะแล้ว

ตอนนี้ยังไม่เป็นกิจจลักษณะครับ
ก็เขาแค่แบบมาบอกว่ามีมีรายการร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ

แล้วเรื่องธุรกิจเรื่องงานอะไรล่ะคะ

ดาวเด่นในเรือนการงานคือดาวที่เกี่ยวข้องกับอา
สังหาริมทรัพย์การก่อสร้าง
แปลว่าวันหนึ่งซันอาจจะต้องไปทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์

บางทีเราอายุมากขึ้นเราอาจจะรับงานมาก

ไม่นะครับเขาบอกเขาไม่ต้องมาหรอกมันเหนื่อย

เป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแต่ว่า
คุณพ่อจะเป็นคนที่เป็นเป็นเท่าแก่นั่นแหละครับ
แต่ว่าจริงมันต้องมีผู้รับเหมามาตัดใช่ไหมครับ

แล้วก็เอกสารก็คุณแม่ทำเองหมดเลย

ในดวงเคยบอกไหมว่าซัน

อุบัติเหตุอยู่ในมุมที่เหลื่อมล้ำกัน
ไม่ได้ไม่ได้ร่วมกันและไม่ได้

ถ้าเกิดเจอก็เส้นยาแดงผ่าแฝด

มันจะต้องเฉียดดวงนี้แค่เฉียด

นี่ผมรถชนกันในเดือนเดียวสี่รอบ

มีชนชนกับเสาที่ที่คอนโด

อยู่ดีเขาก็มาแล้วก็ตู้มอะไรอย่างนี้ครับ

ที่แบบอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะมาก ครับผม ต้องระวัง มีอีกไหมดวงแบบ นี้ คือ ที่ซันเจ

ในพื้นดวงของเดิมของสันไม่ได้มีสิ่งนี้จึงไม่สามารถที่จะไปบอกว่าตายอุบัติ
เสาเนี่ยมันโคจรเล็งกับดาวอังคาร

ปลีกย่อยแต่มันไม่ได้อยู่เดิมที่จะทำให้รุนแรงที่สุด
มันก็แค่ปัดหน้ารูปหน้าปัดจมูกไปเท่านั้นเอง ครับผม สุขภาพล่ะคะ
เกิดวันพุธกลางคืน ดาวศุกร์โอ้โหนี่โดยปกติซันเป็นคนที่แข็งแรงมากนะ
จะป่วยเจ็บได้ยากมากยกเว้นโรคสำออยโรคเล็กน้อย
โรคที่เกี่ยวข้องกับหูตาจมูกเท่านั้นเองที่เป็นโรคแบบขี้หมูราขี้หมาแห้ง
คือเป็นนิดหน่อยหาย เป็นแบบไม่ได้เดือดร้อนน่ากลัว
แต่อาจจะรำคาญเล็กน้อยแต่ไม่ได้น่ากลัว ครับผม
เรียกได้ว่าก็ผ่านอุบัติเหตุอาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อย
ยังต้องระวังจนถึงหนึ่งธันวาใช่ไหมฮะ ราศีไหนในช่วงนี้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุฮะ ใช่
ราศีที่ ต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตก็คือชาวราศี ราศีพิจิกกับพฤษภ
ช่วงนี้ต้องระวังอุบัติเหตุไม่ฟันทงนะเดี๋ยวไปแช่งเขานะ
ตั้งใจอยากถามอะไรไหมคะ อยากถามเรื่องนี่แหละครับ
เรื่องการงานของผมอนาคตแล้วก็เรื่องเรื่องความรักด้วยครับนี่ก็รู้แล้ว
งานก็รู้แล้วไปไป go inter ได้ดีไหม ดี คืองี้ซัน ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์ของงานเนี่ยนะ
ก่อนกลางปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าคือปีที่แล้วเนี่ย
ครับงานเป็นอริกับตัวเองมากแปลว่าไม่มีงาน
แปลว่าไม่ได้รับการเกื้อกูลหรือเกื้อหนุนจากใครทั้งที่เคยได้
มันเป็นจุดจังหวะเรียกว่าพฤหัสบดีเป็นอริแต่หลังจากวันที่
สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาดาวการงานโคจรเล็งชะตาตัวเองดี
อะไรที่ยากก็เป็นง่าย มีความรักก็ชักนำให้เกิดงาน
และยิ่งหลังวันที่สิบสองมกราคมจนถึงเดี๋ยวนี้
ยิ่งงานยิ่งมีแบบแปลกไม่คาดคิดนึกไม่ได้
อยู่อยู่ก็เกิดงานอย่างฉับพลันทันใดโดยมีเหตุสัมพันธ์
กับความรักเพื่อนรักคู่รักแปลกๆเป็นอย่างนี้และย้อนกลับ
ไปหลังวันที่สิบสองมีนาคมยิ่งเกิดขึ้นเยอะเลยนะสิบสองมีนาคมจน
ถึงวันที่ห้ากันยายนงานไม่รู้งานอะไรมาเต็มไปหมดเลย เด่นเพราะ
ฉะนั้นแม้จะเป็นช่วงสั้นคือที่อาจารย์พยายามพูดว่าวันที่สิบสอง
มีนาคม จนถึงวันที่ ห้ากันยายนราศีที่ได้ได้รับ ใช่ ห้ากันยายน
ผลกระทบในช่วงนี้คือ ถ้าเป็นราศีที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่
ดีที่สุดนะดีแบบว่าตรงว่าดีว่าดีเพราะคิดเอาไว้แล้ว
ตั้งใจไว้แล้วมุ่งมั่นวางแผนเตรียมลุยแล้วกันต้นเมษชัดเจน
เลยสามราศีนี้คุณลุยไปเลย เพราะว่าคุณไม่ใช่ลุยไปเลยเดียวต้องมีมีความหวัง
ไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะไปงี้เหรอก็อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอก็ได้

ไหนลูกพญานาคมาแล้วลูกหลานพญานาคไม่ให้หนังสือก็ กระไร

พร้อมกับหนังสือเล่มนี้สมบัติพญานาคจะได้รวย

บผมครับ อันนี้เอาไว้เช็คดวง

ข้อคิดสำหรับผมนะครับไม่มีอะไรครับ
ผมเชื่อในการทำความดีนะครับ
แล้วก็ความดีก็จะเข้ามาหาตัวคุณครับ

ได้ถอยหลังไปดูครอบครัว

จริงความรักความอบอุ่น

ต่ออนาคตของบุตร

พอเห็นซันแบบนี้แล้วรู้เลยว่า

ยิ่งใหญ่มหาศาลประคับประคอง

ส่วนซันถ้าวันหนึ่งหนูต้องมีครอบครัว
หนูก็ต้องทำเหมือนที่ครอบครัวทำกับหนู

ความล้มเหลวของครอบครัวได้เลย
บางทีนะความรัก

ว่าจะต้องเข้ามาช่วงที่เรามีความสุขมากที่สุด

สามารถดูได้ว่าปีนี้จะเจอใคร
หรือไม่เจอใครดูได้

ขึ้นอยู่กับอีกคนนึง ดังนั้น
จากนี้ไปแล้วนั้นจะเป็นเรื่องของการพิสูจน์
ความสัมพันธ์แล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองครับ
ขอบคุณประชากรโลกอีกหนึ่งคนที่นั่งตรงนี้

กลับมาพบกับรายการทอล์กทะลุดาวได้
ทุกคืนวันพฤหัสบดี
ทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงที่มีข่าวว่าไม่ใช่ผู้หญิง

แต่อยู่ดีวันดีคืนดีจากสาวห้าว

เชียร์ที่คำพร สวัสดีค่ะน้องเชียร์ค่ะ

เตอร์ตามคลินิกต่างๆน่าจะเอาไปใช้

โดนแกล้งเนี่ยเราก็จะวิ่งไปทุบตีไปต่อยแบบ

มันจะมีม้าหมุนใช่ไหมคะ มันดูมันดูประหลาดอะ เออ
เหมือนเด็กยืนออกันเยอะแยะแต่ทำไมมีม้าตัวนี้ว่างอยู่
ปรากฏว่าอ๋อเขาเว้นไว้ให้พี่เชียร์
คือเราแบบเหมือนได้รับการเชิดชูเป็นหัวหน้าขึ้นมา
โดยแบบ ทุกคนในชั้นเรียกเราว่าพี่เชียร์ค่ะ
มีราหูจากอาริมะเร็งตัวเอง
เป็นคนที่นิสัยกวนประสาทชอบหามุมแกล้งมันแสบมันเหยาะมันแย่มัน
นี่คือเป็นคนโรคจิตมาก

ดวงชะตานี้มีดาวสุกเดิมได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค
กับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัว
เมา เสพสมจนสมสาร
ดวงของเชียร์ไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องมีอะไรให้ตุ้มแต่ sex appeal จะเกิดผลกับบรรดาพวกเสือสิง
กระทิงแล้วเห็นแล้วมันติดตาต้องใจโอ้โหถูกใจเหลือเกินอย่างเงี้ย

มันจะถูกชะตากับผู้ทั้งสูงอายุเดี๋ยวเชียร์ก็จะเจอเหตุการณ์นี้มากมาย
มีแบบเหมือนคนที่จะเดินเข้ามาขอเบอร์เราแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้ขอให้ตัวเอง
ผายมือไปนั้นอืมเพื่อนพ่อเลย